ส่วนความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ที่ไปพบศพนะคะ
ถ่วงน้ำลอยอืดมาติดบริเวณแม่น้ำโขงพื้นที่จังหวัดนครพนมพบสองศพ
ศพแรก ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ศพที่สอง ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ คือเมื่อวานเนี้ย ค่ะ
เป็นคนใกล้ชิดคนที่มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองชื่อดังเลยเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทีนี้สิ่งที่ต้องหาต่อไปก็คือทำไมล่ะถึงถูกฆาตกรรมและโหดเยี่ยมแบบนี้
ไปทำอะไรมันเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือเปล่านี่นะคะ
ส่วนนายสุรชัยแซ่ด่านที่ถูกอ้างถึงว่าสองคนนี้เป็นคนสนิทของนายสุรชัยแซ่ด่าน
ตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวนะซึ่งภรรยาเองเขาก็บอกว่าน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว
นี่เป็นความเชื่อของภรรยานะคะมาดูความคืบหน้ากรณีนี้กันหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ส่งศพตรวจชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น
พร้อมกับเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของบุคคลที่สงสัยว่าเป็นญาติของทั้งสองศพเนี่ย
เอาไปเทียบเคียง ดี เอ็น เอ นะคะซึ่งผลการตรวจ ดี เอ็น เอ
ยืนยันแล้วว่าผู้เสียชีวิตคนแรกคือนายไกรเดชลือเลิศอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย ชื่อในวงการก็คือสหายกาสลอง
อีกหนึ่งคนคือนายชัดชาญบุภาวันเป็นชาวอำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหาร
คนนี้ชื่อในวงการก็คือสหายภูชนะ
สองคนนี้เป็นคนสนิทของนายสุรชัยแซ่ด่านนะคะเป็นแกนนำกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง
และเคยเป็นแก่นำนปชเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อปีห้าเจ็ดคนนี้
จากการสอบปากคำญาติเนี่ยทราบว่าทั้งสองคนนี้ก็คือ
ไกรเดชและนายชัดชาญกบดานอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็หายตัวปริศนาก่อนที่จะมาพบเป็นศพก็คือช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
พลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม
เปิดเผยนะคะบอกว่าหลังจากที่รู้ตัวบุคคลผู้เสียชีวิตทั้งสองศพแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
และจะมีการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมคาดว่า
ถูกฆาตกรรมมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วเอาศพมาทิ้งในแม่น้ำโขง
ก่อนที่จะไหลมาติดริมฝั่งพื้นที่นครพนมแต่ว่าตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นๆทิ้งไปนะคะ
แต่ทีนี้มันจะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมืองอันนี้
รอผลการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งตำรวจบอกนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่หายไปตอนนี้ตามหาตัวกันอยู่ก็คือนายสุรชัยแทร่ด่านนี้นะคะ
หายตัวไปช่วงใกล้เคียงกับสองคนที่กลายเป็นศพทางญาติก็ยังติดต่อไม่ได้
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับภรรยาค่ะคือนางปรานีด่านวัฒนานุสรหรือว่าป้าน้อยนะคะ
เป็นภรรยาของนายสุรชัยแซ่ด่าน ยืนยันกับผู้เสียชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของสองศพที่เจอก่อนนะคะ
ป้าน้อยบอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเลยเป็นคนสนิทของสามีที่ลีภัยการเมืองไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
แต่หายตัวปริศนาไปเนี่ยซึ่งตัวเองก็เชื่อว่าสามีอาจจะเสียชีวิตแล้วค่ะ
แต่ว่าศพเนี่ยอาจจะเน่าเปื่อยหรือว่าถูกทำลายทิ้งไปเลยก็เลยหาไม่เจอ
ตอนนี้ครอบครัวกำลังประสานตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อเร่งหาเบาะแสการหายตัวไปของนายสุรชัยแซ่ด่านนะคะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่เจอตัวนายสุรชัยแซ่ด่านเนี่ยนะคะ
แต่ว่าป้าน้อยบอกว่าได้รับการติดต่อจากเพื่อนของนายสุรชัยฝั่งลาวเนี่ยนะคะ
บอกว่าปลอดภัยดีแต่ยังไงก็ตามป้าน้อยบอกว่าน่าจะไม่รอดแล้วนะ
ขอยืนยันอีกทีว่าเพื่อนที่ให้ข้อมูลมาเนี่ยเจอตัวจริงหรือเปล่า